วัดโพธารามนะคะตำบลป้าผาอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ที่นั่นมีตภาพน้ำสองตัวตัวหนึ่งสีทองตัวหนึ่งสีดำ
เขาเชื่อว่าเจ้าสองตัวนี้แหละให้โชคให้ลาบค่ะ
พระกรอบชัยเขมจาโรพระลูกวัดนะคะที่เป็นคนเลี้ยงเจ้าตภาพสองตัวนี้ไว้
ท่านบอกว่าเลี้ยงมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วตัวสีทองตัวนี้ชื่อว่าเงินทอง
หนักสองกิโลกรัมตัวยาวยี่สิบห้าเซนติเมตร กว้างสิบแปดเซน
น้องก็พยายามไงอยากจะไต่เล่นไงคะคุณอีกตัวหนึ่งไปดูกัน
ดำทั้งตัวเลยนะสีมันนี่ดำ ดำทะมึนเลยอะ เขาก็เลยตั้งชื่อว่าดำโหดร้าย นี่ ดำ
เพราะอะไรรู้ไหมเวลาใครไปจับแล้วไม่ระวังอาจจะถูกเจ้าดำกัดได้
ได้ชื่อนี้มา ถูกต้องส่วนน้ำหนักเนี่ยหนักกว่าตัวสีทองนะ สายโหดนะ
คือสองกิโลครึ่งยาวยี่สิบห้าเซนเท่ากันแต่ว่าความกว้างเนี่ยกว้างกว่าคือยี่สิบสามเซน
แล้วตัวเนี่ยคะตัวริมอะคะ ไอ้ตัวนั้นน่าจะชื่อน้ำตาล อ๋อน้ำตาล
ให้กำลังใจอยู่นะฮะเป็นสมุนของตภาพทองทั้งสองตัวนี้
พระกรอบชัยบอกว่าหลังมานี่นะชาวบ้านเขาเข้ามาดูเจ้าตภาพสองตัวกันเยอะ
และชาวบ้านเขาก็ได้โชคได้ลาบจากเจ้าภาพตะภาพสองตัวนี้เหมือนกัน
พอได้โชคได้ลาบปุ๊บก็มักจะกลับมาให้อาหารเป็นการตอบแทน

ไม่เชื่อก็ไม่ว่ากันหรืออยากจะเห็นกับตา

สีมันก็แปลกไง ใช่ดูใกล้มันน่ารักดี